ไปดูคนเยอะคนแยะกันเลยที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
เพราะว่าเขามีการเปิดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับ

เขาบอกว่าโอ้โหคนไปกว่า ห้าพัน คนนะคุณ
ไปเยอะมากเลยนะ ไปเยอะมากเดี๋ยวคุณดูนี่ คุณดู
นี่ที่เห็นนั่นไม่ใช่แบบต้นข้าวต้นย่าอะไรนะ
นั่นคือคนอยู่ คนทั้งนั้นกำลังหวานแหจับปลากันอยู่
นี่นะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ้านหนองแคนอำเภอแคนดง
จังหวัดบุรีรำเนื้อที่ประมาณหกสิบไร่
มีบรรดาเซียนปลาจากจังหวัดบุรีรำ
แล้วก็จังหวัดข้างเคียงกว่า ห้าพัน คนนะคุณ
เรียงรายกันอยู่แบบนี้ร่วมกันจับปลามหากุศล
นี่คือเวลามองภาพมุมสูงเอาจริงคุณสืบสกุลมันก็สวยเหมือนกันนะ
เพราะเหมือนกับทุกคนจะมีพิกัดมีแอเรียมีอนาเขตของตัวเอง

ไม่งั้นจะหวานแหไปโดนใส่กัน

ก็ถือว่าเป็นการร่วมจับปลามหากุศล
เพื่อนำรายได้บุรณะบ่อน้ำ

แล้วก็ซ่อมแซมถนนในหมู่บ้าน
จากมีคนมาจับแล้วยังมีกองเชียร์มาด้วย

ไว้ทั่วบ่อน้ำให้เซียนปลาได้หวานแหจับปลา
ผ่านไปห้าออกไปสิบแค่สิบนาทีเท่านั้นเอง
นายสมจิตสารคล่องจากจังหวัดนครราชศรีมาคุณ

ยกตัวนี้ขึ้นมาตัวเบอร์เริ่มเลย

กิโลกรัมครับเป็นปลาบึกฮะ
แป๊บเดียว สิบ นาทีจับตัวเริ่มได้เลย
ด้านของผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ทรงศักดิ์อินแป้น
บอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้จัดกิจกรรมจับปลาในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ
เพื่อหารายได้มาบูรณะบ่อน้ำ
งานนี้ก็ได้เงินกว่า สี่แสนบาท
เซียนปลาแต่ละคนได้ปลาไม่ต่ำกว่า สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ
ทั้งนี้ชาวบ้านเชื่อว่าบ่อน้ำกลางหนองแคน
เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพราะอยู่กลางสระ
น้ำเป็นสีฟ้าครามนะครับมีรสชาติจืด
ในขณะที่น้ำในหนองแคนรอบบ่อน้ำกลับมีสภาพเหลืองขุ่น
ปัจจุบันได้นำศิลาแรงมาล้อมรอบบ่อศักดิ์สิทธิ์ไว้
สร้างสะพานนะฮะแล้วก็สาราล้อมรอบบ่อศักดิ์สิทธิ์ไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ

ใช่คนเยอะมากอยากไปลองจับกับเขาบ้างไหม